พี่สาวค่ะพี่สาวเป็นคนที่เอาเรื่องเรื่องหนึ่งมาร้องเรียนนะคะ
เขาบอกว่าน้องชายถูกรุมทำร้ายร่างกาย
โดยที่ไม่รู้ว่าทำไมถึงถูกรุมทำร้ายร่างกาย

คนที่มารุมทำร้ายก็ไม่รู้จัก
เธอก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เอาไปแจ้งความแล้ว
คดีก็ยังไม่คืบอีกร้องเรียนสื่อหน่อยละกัน

ช่วงที่เกิดเหตุการณ์เอาไปให้เพจดังเขาโพสต์ด้วย

ทำน้องหนูพี่พอแล้ว

ร้องขอชีวิตพูดทุกประโยคแล้ว

ก็ยังไม่หยุดอยู่ดีนะคะเรื่องนี้ถึงตำรวจแล้ว
แต่พี่สาวบอกว่าคดีไม่มีความคืบหน้าค่ะ
ข้อความระบุว่าน้องชายถูกรุมทำร้ายร่างกายตีสองครึ่ง
ตุลาคมที่ผ่านมาหอพักแถวนวรรณครปฐุมธานีค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังแบบนี้บอกก่อนเกิดเหตุ
น้องชายซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปพร้อมกับเพื่อนค่ะ
ไปกันสองคันไปหาแฟนที่ผับแห่งหนึ่ง
พอไม่เจอแฟนก็เลยขี่รถกลับ
น้องเล่าให้ฟังว่าขากลับเนี่ย
มีวัยรุ่นขี่รถกระบะตามมาเลย
และช่วงนั้นก็เริ่มเกิดการทะเลาะกัน

น้องชายก็เลยตัดสินใจค่ะขี่รถจักรยานยนต์มาหาพี่สาวที่ห้องพัก
หลังจากนั้นค่ะรถกระบะคันนี้ก็ยังตามมาอีก
จนถึงข้างข้างหอพักของพี่สาว

แล้วก็บอกพี่สาวว่าถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วมันไล่ตามมาสักพักค่ะ

พี่สาวบอกว่าอย่าลงไปแต่น้องก็ยังฝืนลงไป

พอลงไปปุ๊บไปเจอวัยรุ่นที่ขี่รถกระบะมาพอดีค่ะ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ตามคลิปที่เกิดขึ้นนี่แหละนะคะ
เพราะว่าตัวเธอเองเป็นห่วงน้องตามลงไปด้วย
แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะเธอกลับไปถามน้องชาย

น้องชายยืนยันว่าไม่มี
ไม่เคยรู้จักคนที่ปรากฏอยู่ในคลิป
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้นะคะ

เดี๋ยวเราตามให้นะคะเพราะว่าพี่สาวเขาบอกว่า
อยากจะได้ความเป็นธรรมให้กับน้องชายจริง

พันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรคลองหลวงค่ะ
รับผิดชอบเรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็เลยโทรสอบถามไป

คุณตำรวจบอกนะคะสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่

แล้วก็ต้องประสานไปที่สถานีตำรวจภูทรประตูน้ำจุลาลงกร
เพราะร้านจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นผับที่กลุ่มทุกคน
ไปเที่ยวกันตอนแรกมันอยู่ในพื้นที่

เดี๋ยวจะประสานกันนะคะระหว่างสองโรงพัก
ว่าได้ตัวผู้ก่อเหตุเร็วนี้แน่นอนค่ะ